คุณผู้ชมฮะไปซื้อของในตลาดก็ต้องดูก็ต้องเลือกด้วยนะฮะ
นี่คนนี้เขาเจอหมึกและลักษณะพอเอามาส่องตรงไฟเนี่ย
แล้วก็ปิดไฟนะมันเหมือนดูดแสงไว้
มันกลายเป็นหมึกเรืองแสงก็มีคำถามว่าตกลงมันกินได้
หรือว่ามันเป็นยางเป็นพลาสติกหรือเปล่าคุณผู้ชม

แม่นี่แหละฮะเป็นหมึกเรืองแสงนะครับ
ปิดไฟปุ๊บนะฮะเหมือนมันดูดแสงไว้
แล้วพอปิดไฟมันก็ส่องเป็นแสงแบบนี้นะครับ
ก็ทำเอาคนที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาตกอกตกใจนะฮะ
เพราะว่าไปซื้อมาจากตลาดเอามาล้างทำความสะอาด
แล้วก็กำลังจะนำไปแช่ตู้เย็น
สังเกตเห็นว่าหมึกมันเรืองแสงได้นะครับ
ก็เรื่องนี้มันเคยมีมาแล้วนะคุณนะ

ก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
เคยโพสต์อธิบายชี้แจงเรื่องหมึกเรืองแสงไว้แล้ว
บอกว่าไม่ใช่หมึกปลอมแต่เป็นหมึกติดเชื้อโรคครับ
ก็อาจารย์บอกแบบนี้นะครับบอกว่า
หมึกแบบนี้นะฮะอาจจะเกิดจากการเจริญของเชื้อจุลินทรีย์
แบคทีเรียประเภทชื่อภาษาอังกฤษต่างนานานะ

พบได้ตามแหล่งน้ำทะเลในธรรมชาตินะครับ
อาจจะติดมากับอาหารทะเลได้
ถ้าอาหารทะเลนั้นถูกทำให้สุกด้วยความร้อน
จะสามารถทำลายแบคทีเรียเหล่านี้ได้
แต่ถ้ายังดิบอยู่หรือว่าไม่ได้ฆ่าเชื้อให้หมด
ประกอบกับการเก็บรักษาที่อุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งจริงการเก็บรักษาต้องเก็บในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สี่ องศาเซลเซียส
อาจจะทำให้จุลินทรีย์แบบนี้มันเพิ่มจำนวนขึ้นได้
จนทำให้อาหารทะเลนั้นเรืองแสงนะครับ
เชื้อจุลินทรีย์พวกนี้อาจจะเป็นเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคด้วย
ต้องระมัดระวังในการนำมารับประทานนะครับ
เพราะอาจจะนำมาสู่โรคระบบทางเดินอาหาร
ไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียรุนแรงลำไส้อักเสบก็ได้ครับ
อาจารย์เขาเคยโพสต์ไว้อยู่แล้วนะฮะ
เราก็เอาข้อความที่อาจารย์เคยโพสต์มาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ